เปิดเรียนวันแรกก็มีปัญหาเลย

เป็นโรงเรียนที่จังหวัดพิษนุโลก

ประมาณสักสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ดับเพลิงดับเพลิงของเทศบาลนคร
พิศนุโลกร่วมกับทางดับเพลิง

รับรองว่าอาคารทั้งหลังนี้ยับเยินเสียหายแน่
นี่คือโรงเรียนวัดจุลามณี

ตำบลท่าทองอำเภอเมืองพิษนุโลก

กว่าจะสามารถควบคุมได้เกือบชั่วโมงเหมือนกัน

ห้องเก็บเอกสารกระดาษเป็นตัน

คอมพิวเตอร์พลาสตงพลาสติกก็อยู่
แห่งนี้เหมือนกันภาคธุรกิจ
ธุรการห้องธุรการพังเสียหาย
ไปทั้งหมดฮะและตอนนั้นมีใครอยู่บ้าง

เปิดแล้วเมื่อวานนี้ แต่ว่าเป็นเรียนเป็นเรียน

อยู่ตรงนั้นด้วยคุณครูก็อยู่ในห้องด้วย
ระหว่างที่เกิดเหตุเนี่ยได้ยินเสียงประกาย

พอไอ้แป๊บเนี่ยมันกระเด็นลงมาโดน
กองเอกสารจากไอ้แป๊บแป๊บ

วิ่งออกมารีบแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยกันดับเพลิง

ต้นเหตุตำรวจก็สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจาก

จริงเปิดเรียนแบบออนไลน์แล้วแต่จะเปิดเรียนออนไซต์

มาเปิดเรียนแบบออนไซต์กันได้อีกหรือไม่ฮะ

เปิดประเทศปุ๊บก็เกือบจะต้องโดนปิดปั๊บเลยนะครับ
สำหรับโรงเรียนวัดจุลามณีฮะ